สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยต้องติดตามกันก็คือ
เช็คดวงชะตากับหมอไก่พอพาที่นี่ค่ะ

วันนี้เนี่ยอยากจะรู้แล้วว่าเราจะมีวิธีพิชิตโชคลาภยังไงกันบ้างคะ
นะคะใกล้จะถึงแล้วนะคะวันเสาร์ที่จะถึงนี้

ใช่เลยค่ะนะคะเวลาที่เราเนี่ยจะลงทุนหรือว่าเสี่ยงดวง

ไม่ใช่แบบว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเราก็ไม่ได้โชคลาภสีแบบนั้นนะคะ
เรื่องแรกเลยนะคะที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเรื่องของเลิกค่ะ

โอ้โหเลิกโอ้พูดถึงเลิกงามยามดี

เป็นยังไงฮะเลิกงามยามดีช่วยว่าให้ฟังหน่อย
เคยได้ยินหรือเปล่านะคะว่าเลิกดีก็มีชัยไปมากกว่าครึ่ง

ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยหวังในเรื่องของโชคลาภก็ควรจะดูเลิกสักนิดหนึ่งนะคะ
เพราะว่าการไปเสี่ยงดวงในวันที่เลิกดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มโอกาสให้เราเนี่ยมีโอกาสได้โชคลาภมากขึ้นนะคะ
จดเลยมีสามวันในช่วงสัปดาห์นี้

ฟังฟังดีสามวันนะมีสามวัน

วันแรกนะคะก็คือพรุ่งนี้เลยวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะคะ
วันต่อมาวันที่สิบห้าพฤษภาคมนะคะ
แล้วก็อีกวันหนึ่งวันสุดท้ายเส้นยาแดงผ่าแปดเลยวันที่สิบหก

วันนะ สิบเอ็ด สิบห้า สิบหก ซึ่งเป็นวันที่ว่ากันว่ามีเลิกดี
เลิกงามยามดีเกี่ยวกับเรื่องของเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคยังไงคะหมอไก่
เขาเรียกว่าเป็นเลิกดีสำหรับการเสี่ยงดวงโดยเฉพาะนะคะ
แล้วเวลานะคะเวลาเราไม่ได้จำกัดว่าต้องเป็นกี่โมงกี่โมง
แต่ว่าควรจะเสี่ยงดวงในช่วงประมาณก่อนเที่ยง

ใช่ค่ะก่อนเที่ยงยิ่งใกล้เที่ยงเนี่ยยิ่งดี
ไม่ใช่ว่าใกล้เที่ยงแล้วมันสว่างเห็นเลขชัดค่ะ
แต่หมายความว่าอย่างนี้ค่ะคือพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ
หมายถึงว่าดวงชะตาของเราเนี่ยมันก็กำลังขึ้นเหมือนพระอาทิตย์

คุยกับหมอไก่หมอไก่บอกนี่เลิกงามยามดีดิฉันต้องจดอย่างละเอียด
เดี๋ยวมันคาดเคลื่อนนิดนึงไม่ได้เลยนะ

ต่อมานะก็คือจะเป็นเรื่องของเคล็ดลางบ้าง นะคะ อ่า
ถ้าสมมุติว่าคุณอยากจะได้โชคลาภเนี่ยคุณไม่ควรจะทำสองสิ่ง

อย่างแรกเลยก็คือวันที่คุณเนี่ยจะไปเสี่ยงดวงนะ
หรือว่าวันที่ประกาศผลในวันเสาร์หน้าเนี่ย
เราไม่ควรที่จะใส่เสื้อสีขาว

สีขาวเนี่ยมันหมายถึงว่าไม่เอาไม่มีหมดแล้วหมดไปศูนย์สิ้นนะคะ
ถ้าสมมติว่าเราใส่เสื้อสีขาวไปลงทุนเนี่ย
ก็เท่ากับว่ามันลงทุนแล้วไม่ได้ผลกำไร

คือถ้าในทางของการแข่งขันสีขาวเหมือนอารมณ์ยกทงขาวยอมแพ้ด้วยนะ

เอาเป็นว่าอาทิตย์หน้าใส่สีอื่นนะคะไม่ใช่สีขาว

แล้วมีอะไรอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นข้อห้ามไม่ควรทำ
อ่านะคะก็คือก่อนที่เราเนี่ยจะไปเสี่ยงดวงนะคะ
เราเนี่ยอย่าเพิ่งจ่ายอะไรที่มันเป็นก้อนใหญ่
อย่าเพิ่งจ่ายเงินอย่าเพิ่งควักเงินก้อนใหญ่
หรือว่าโอนเงินโอนเงินจำนวนเยอะเซ็นเช็คพวกนี้
ถือว่าเขาเรียกว่ามันเป็นการเสียเลิกแล้ว
ในวันนั้นถ้าสมมติว่าเราไปเสี่ยงดวงลงทุนระยะสั้นเนี่ย
มันจะกลายเป็นว่าได้ไม่คุ้มเสีย ค่ะ
จะไม่ได้โชคลาภนะคะแต่บางคนถามว่า
เอ๊ะแล้วถ้าสมมุติว่าในเช้าวันนั้นเราจะไปจ่ายตลาด
ไปซื้อกับข้าวกับปลาเนี่ยไปเติมน้ำมันรถไหม
จริงมันไม่เกี่ยวเพราะว่าเงินมันน้อย
มันไม่ได้เป็นก้อนใหญ่ก็คือไม่ควรจ่ายเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่
อ่าใช่ค่ะ ออกไปในวันนั้น
ใช่ค่ะจะจ่ายเป็นเงินสดเช็คหรือว่าโอนเงินก็ไม่ควร
แต่ว่าถ้าเล็กน้อยซื้อกับคงกับข้าวใจค่าน้ำมันก็ไม่ได้ถืออะไร
ไม่เป็นไรนะไปซื้อกับข้าวเถอะจะได้มีกับข้าวมีข้าวเช้ากิน

แล้วมาดูวิธีการเช็คว่าเฮ้ยเราเนี่ยจะได้โชคได้ลาบไหมมันมีวิธีการเช็คด้วยเหรอคะหมอไก่

ใช่เลยค่ะสามารถเช็คได้ทุกคนเลย

อันนี้เขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับเลยอย่างแรกนะคะให้คุณแบร์มือออกมา

แบมือออกมานะคะแล้วให้ดูสีของมือ

ถ้าสมมุติว่าสีของมือของคุณเนี่ยเป็นสีออกแดงแดงชมพูชมพูละเลื่อละเลื่อนะ
เรียกว่ามีโอกาสได้โชคลาภในวันนั้น
แต่ถ้าสมมุติว่ามือของคุณเนี่ยสีแบบแดงค้ำเนี่ยต้องระวัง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
เริ่มแดงแล้ว โอ้ อันนี้แดงความดันขึ้นดันทุรัง อ่าดันทุรัง ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้ ก็คือให้ดูมือตัวเองว่าเฮ้ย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

ดูสักนิดนึงเอ๊ะมือของเราวันนี้อุ้ย

คนที่มือลอกมีโอกาสได้โชคลาภเคยได้ยินไหม

เดี๋ยว ไม่ใช่มือลอกแล้ว

มือลอกเนี่ยเขาเรียกว่าจะได้โชคลาภจากพวกกระเป๋ากางเกง
เวลาซักผ้าแล้วเจอเงินอยู่ในกระเป๋ากางเกง

จริงมือลอกมันไม่เกี่ยว

เกี่ยวกับซักผ้าบ่อยไป ค่ะ

ช่วงนี้ล้างมือบ่อยมือก็เลยลอกนะคุณผู้ชม

มีราศีไหนบ้างที่ดวงเนี่ยมีโชคลาภในงวดหน้าเนี่ยแน่นอน

งวดหน้านะคะงวดหน้าคืองวดถัดไป

ใช่ค่ะงวดนี้คืองดไปก่อนนะคะ
ราศีแรกเลยก็คือชาวราศีกัน

ชาวราศีกันเนี่ยจริงดวงเขาดีขึ้นนะคะ

คือเงินของเขาเนี่ยเขามีโอกาสได้โชคลาภจากความอุตสาหะ

ต้องเอาหยาดเหงื่อแรงกายไปแลกก่อน ค่ะ
ถึงจะได้มาแต่ว่าโชคลาภจากการเสี่ยงดวง

ช่วงนี้เนี่ยอาจจะงดเว้นไปก่อน

ให้ศึกษาเรื่องตัวเลขไปก่อน

ในช่วงงวดถัดไปหนึ่งมิถุนายน

หนึ่งมิถุนายนนะสำหรับราศีกันนะ

แล้วราศีไหนที่มีดวงมีโชค

เหมือนกันเหมือนกับกันเลยใช่ไหมคะ

ในช่วงนี้ก็อาจจะงดงดในเรื่องของ
การเสี่ยงดวงหรือว่าลงทุนระยะสั้นไปก่อน
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าลงทุนในช่วงนี้
อาจจะทำให้แบบได้ไม่คุ้มเสีย

แบบนี้ก็ลงทุนได้แต่ว่าน้อยหน่อย

เราก็ลงทุนไปแค่นั้นก็พอแล้วค่ะ

เอาคำหอมปากหอมคอเอาแบบไม่เดือดร้อนใครนะคุณ

ราศีนี้จะดวงดีในงวดถัดไปนะ
ไม่ใช่งวดวันที่สิบหกพฤษภาที่จะถึงนี้นะ

วันนี้ต้องใจเย็นเว้นว่างเอาไว้ก่อนนะจ๊ะ

ถูกต้องแล้วยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่นะคะขอบคุณค่ะ